ต่อกันที่เรื่องนี้ดีกว่าเมื่อวานนี้นะนะเขารวมคนหล่อคนสวยไว้เต็มเลยนะคะ
ลานหน้าห้างกลางใจเมืองเลยคุณผู้ชมกับงานฟุตบอลประจำปีของวิกพระรามสี่ค่ะ
แฟนละครโอ๊ยจุกไปเลยจ้ะสำหรับความหล่อ
เราคว้าตัวหนุ่มมาอัปเดตกันเลยนะคะ
นี่เลยค่ะได้คู่แรกสองเพื่อนซีบอยปกรณ์กับเกรทวรินทรค่ะ
เมาส์สนั่นโดยเฉพาะเรื่องหัวใจ
อย่างที่รู้กันเฮียบอยเนี่ยไม่โสดแล้วนะคะ
หวานค่ะคุณผู้ชมค่ะหวานเอ่ยให้ดอกทันตะวันสาวเฟย์ไปหมาดเลย
วาเลนไทยย้อนหลังคุณผู้ชมค่ะมาช้ายังดีกว่าไม่มา
อันนี้เป็นรูปที่บอกว่าเธอเหมือนแบบว่าดวงสดใสดวงอาทิตย์ของฉัน

ใช่เจ้าตัวก็บอกโอ๊ยรักหวานปกติ
ส่วนที่ไปเกาหลีถ่ายรายการคนดีที่ไหนเนี่ย
ตอนเปิดตัวคู่รักนั้นก็สนุกสนานดีคุณผู้ชมค่ะ

เจ้าตัวก็บอกว่าเตรียมดำเนินการแจ้งความแน่นอน

สื่อก็อดแซวไม่ได้จริงเสื้อม่วงคุณผู้ชมค่ะ
ถามเลยว่าโสดเนี่ยคนโสดรู้สึกยังไงต้องไปทำคอนเทนต์กับคนที่เขามีคู่
เจ้าตัวเนี่ยยืนยันว่าผมไม่เหงานะเพื่อนผมเยอะเออ
พร้อมออกมายอมรับขำนะคะว่าทริปนั้นแอบรำคาญความมุ้งมิ้ง
ของคู่อาเล็กธีรเดชมากเขาคงหวานสุดกันนะคู่นี้เนาะเออนะคะ
ส่วนเรื่องที่แจ๊กกี้ชาคลีนค่ะแอบตัดเพราะว่าพี่เกรทเนี่ย
คงไม่สนใจข่าวคราวของเธอกับประเด็นที่เธอถูกลือว่า
กิ๊กกักกับนักแสดงหนุ่มหน้าใหม่จูเนียหรอกเออ
จะว่ายังไงนะคะพี่เกลออกอาการหึงชีแจ๊กกี้หรือเปล่า

เอ้ยผมสบายเอาจริงคือคืออยู่กับเพื่อนผมสนุก
ฮาเฮฮา เอางี้รำคาญเออพูดตรงๆเลยรำคาญใครสุด รำคาญใครที่ ถ้าพูดจริงเลย
พูดพร้อมกันเลยป่ะ พูดพร้อมกันเลย หนึ่งสองสาม อเล็ก อ่า อเล็ก มันก็ไม่ได้เป็นพวกแบบว่าหวานแบบ

แต่ว่าคือเขาเนี่ยเป็นเรียกว่า
ผมมารู้จักเขามานานถ้ายังไม่พร้อมที่จะดูแลใครอะไร
เขายังรักที่จะแบบมีอิสระอยู่คนเดียว

แต่ตอนนี้คือที่ผมรู้คือไม่มี ใช่ครับ

นะช่วยตอบคำถามกันดีคุณผู้ชมค่ะ

แจ๊กกี้กับน้องจูเนียในงานเดียวกัน

น่ารักนี่ไงหล่อเชียวลูก

รับว่าฝ่ายหญิงเนี่ยสเปคผมเลย

ก่อนจะบอกติดตลกว่าได้คุยกับพี่เกรทถึงเรื่องนี้แล้ว

คุณผู้ชมค่ะมาต่ออีกคู่แล้วกันนะคะ
คู่สองพระเอกที่หัวใจไม่ว่างแล้ว

แล้วก็ณเดชน์คุกิมิยะนะคะ
ทราบกันดีหมากเนี่ยหัวหมุนกับการเตรียมงานแต่งจริง
เจ้าตัวเนี่ยก็เผยว่าโอ้ยังเหลืออีกหลายส่วนที่ต้องดำเนินการครับ
ซึ่งก็มีพ่อแบรี่นี่แหละเป็นคนคอยช่วยงานตลอดเลย
หรือว่าพี่แบร์จะมาทำการศึกษาดูงานไว้ก่อน
ซ้อมงานแต่งตัวเองอยู่หรือเปล่านะคะ
ในระหว่างนั้นค่ะเราก็เห็นหมากเนี่ยยิ้มแบบกลุ้มกลิ่ม
แบบเหมือนจะแบบอยากจะบอกความลับอะไรเหมือนเก็บความลับอะไรไว้
เมื่อถามถึงเรื่องขอแต่งงานนะคะของณเดชน์เนี่ย
สองก็ตอบคำถามแบบติดตลกเล่นมุกเลย
หรือว่าจะมีข่าวดีให้สมใจเอ็นวายแล้วไหมนั้นนะคะ
เพราะว่ามีรูปที่แม่แก้วเนี่ยแม่ของพี่แบร์นะลงเมื่อวันเกิด
แคปชั่นเอาไว้ว่านี่รูปนี้
วันว่าที่แม่ ย่า ลูกสะใภ้แม่ยายลูกเขยเห็นด้วยไหมคะ ว่าที่ ลูก สะใภ้
เราไปฟังคำตอบชัดเลยจ้ะ
คุยกันเป็นปกติก็แบบต้องถามแบบเขามีประสบการณ์มาแล้วอะไรเงี้ยเราก็

เขาถามอะไรผมยังตอบไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้
ใช่เขากำลังอยู่ในพวงพวังของเขา
ครับครับทุกคน happy เราก็ happy แล้วครับ ฮะ ซ้อมเรียกไปก่อนนะคะ เป็นการซ้อมเรียกไปในตัวหรือเปล่าคะ เอ่อก็คงจะ
ประมาณนั้นแหละครับ คือมันไม่ใช่เร็วๆนี้นะฮะ
ก็คงจะเป็นทางแผนพี่หมากแหละ

ก็เราก็ต้องรอรับฟังว่าเรามีตรงไหนที่เราช่วยเขาได้บ้าง
มีอะไรจะเกิดขึ้นบ้างวันไหนประมาณไหน
เราก็บอกได้ว่าก็สละโสดก็คือต้องแยกแหละชายหญิง
ฝั่งนั้นเขาก็ไปเตรียมตัวในฝั่งนี้เราก็แบบเออ
พี่หมากบอกแล้วว่าขอแบบสบายไม่ต้องทำอะไรเยอะ
อันนี้ก็เป็นทางทางพวกผมเป็นคนเซอร์ไพรส์
น่ากลัวจริงๆเลย ไม่แต่

เพราะว่านักข่าวก็เชียร์เขามุ้งมิ้งกันไง
เขาคุมความลับกันไว้เยอะไง
พูดเรื่องณเดชน์ขอยายาแต่งงาน
สังเกตหมากไหมมีอาการที่แบบว่าเหมือนรู้อะไร

ค่ะเออต้องตามกันต่อไปเนาะ